มาดูความคืบหน้าเรือหลวงสุโขทัยกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยมีการยืนยันจำนวนผู้สูญหายยังเหลืออีกห้านายนะคะ
ขณะที่การพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนั้นเสร็จแล้วอีกสองนาย
และหนึ่งในนั้นก็คือหมอแชมป์ค่ะ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
เปิดเผยความคืบหน้าการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยวันที่ สิบเอ็ด นะคะ
นี่เป็นการแถลงเมื่อตอนสิบโมงเช้า
ตลอดทั้งคืนยังไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม
จากที่เมื่อวานนี้เจอผู้เสียชีวิตเพิ่มสามรายนะคะ
พื้นที่ชายฝั่งและบริเวณเกาะงามใหญ่จังหวัดชุมพร
หลังนำส่งพิสูจน์อัตลักษณ์และ ดี เอ็น เอ ยืนยันแล้วก็คือ
พันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์แพทย์ประจำเรือหลวงสุโขทัย
ที่รอดชีวิตและได้รับการช่วยเหลือเป็นกลุ่มแรก
แต่ว่าหมอแชมป์นำเสื้อชูชีพกลับไปช่วยเพื่อนกำลังพลที่ไม่มีชูชีพ
แล้วก็กลายเป็นผู้สูญหายนะคะส่วนอีกหนึ่งนายคือพลทหารชลัดอ้อยทอง
พลแตรเรือหลวงสุโขทัยซึ่งต้องบอกว่าชีวิตของท่านเนี่ยเหมือนกับนิยายนะคะ
พัดพลากกับแม่นานสิบห้าปีและสุดท้ายกองทัพตามหาแม่จนเจอ
มีผล ดี เอ็น เอ ตรงกัน แต่ว่าทั้งคู่ได้พบกันในวันที่พลชลัดนั้นไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะก็ยังคงเหลืออีกสองร่างที่ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
รวมมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสี่ นาย ยังคงเหลือสูญหายอีก ห้า นายนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจน้ำได้ตรวจพบโดมสื่อสาร
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ของเรือหลวงสุโขทัยที่เกาะเต่าจังหวัดชุมพร
และตอนนี้อยู่ระหว่างเก็บกู้นะคะท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
กล่าวในการแถลงข่าวช่วงหนึ่งด้วยว่าผมเข้าไปพูดคุยกับครอบครัวกำลังพล
อย่างน้อยขอให้ได้รับความทุกข์กลับมาบ้างแม้ทดแทนกันไม่ได้
ผมขอโทษทุกครั้งกับญาติญาติและครอบครัวเหตุการณ์ครั้งนี้เสียหายใหญ่หลวง
มีอย่างเดียวคือต้องขอโทษผมขอโทษทุกวัน
สี่เคสที่เราอยู่ที่มูลนิธิ ก็ได้พิสูจน์อัตลักษณ์แล้ว
จำนวนสองนายนะครับ ก็จะเป็น พันจ่าเอกคุณากร จริยศนะครับ
หนึ่งนาย ก็พลทหารชลัด อ้อยทองนะครับ
ส่วนอีกสองนายก็คงรอพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ครับ แล้วในส่วนญาติก็คือคงเข้าไป พูดคุย นะครับ
อย่างน้อยแลกเปลี่ยน อย่างน้อยขอถ้าได้รับความทุกข์มาบ้าง
ซึ่งมันคงไม่ทดแทนอะไรได้บ้างแต่อย่างน้อยเราก็เข้าไปรับนะครับ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเองหรืออะไรเองทั้งหมด
แต่อย่างน้อยเนี่ยภาพของกองทัพเรือทั้งหมดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
มันเป็นภาพจะจะเป็นคนหรือเป็นเรือก็เป็นกองทัพเรือ
ฉะนั้นเนี่ยซึ่งผมได้ขอโทษไปทุกครั้งนะครับกับญาติญาติกับครอบครัว
ก็มีอย่างเดียวคืออันดับแรกเลยก็ต้องขอโทษครับซึ่งผมก็ได้ขอโทษทุกวัน ค่ะ
และเมื่อเช้านี้นะคะตอนเก้านาฬิกากองทัพเรือได้เคลื่อนย้ายร่างกำลังพลห้านายจากสิบนาย
ที่ส่งมาประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และสวดพระอภิษฐรรมที่ชาปนสถานอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนายังภูมิลำเนาเดิม
ตามความประสงค์ของครอบครัวนะคะ
ซึ่งก็ได้แก่จาตรีสถาพรสมเหนือ

จาโทสหรัฐอีสาไปเขตประเวศกรุงเทพ
จ่าเอกบุญเลิศทองทิพย์ไปจังหวัดบึงกาล
จาตรีสุภกิจธิวาลัยไปจังหวัดนครปฐม
และพลทหารจำลองแสนแก่ไปจังหวัดขอนแก่น

มีกองทหารเกียรติยศตั้งแถวส่งขบวน

คลุมด้วยผืนทงชาติไทยไว้อย่างสมเกียจค่ะ

จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พลทหารวรพงศ์บุญละคร
ณชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบด้วยค่ะ
ขณะที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ครอบครัวของหมอแชมป์พันธาเอกคุณากร
ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รอต้อนรับวีรบุรุษ
สละชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
คุณเอื้อมพรจริยศค่ะอายุหกสิบเก้าปี
นี่คือคุณแม่ของหมอแชมป์นะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าคุณแม่ก็กอดรูปของลูกชาย
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะคะบอกว่าลูกเป็นคนจิตใจดีค่ะ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นใครมาขอความช่วยเหลืออะไรไม่เคยปฏิเสธ
แล้วแม่เองก็ยอมรับว่าแม่เสียใจมากกับความสูญเสียครั้งนี้
แต่ก็ภูมิใจมากเช่นเดียวกันนะคะ
ลูกนั้นกล้าหารกล้ากลับไปช่วยคนอื่นให้รอดชีวิต

หวังพึ่งตอนแก่เท่าแต่เขาก็ไม่จากเราไปทั้งเสียใจและ
ก็ขอให้หนูไปดีแหละไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่

ดูแลพวกเจ๊ขอให้หนูไปพบภูมิดี

เกิดชาติหน้าก็มาเกิดเป็นแม่เป็นลูกแม่ลูกกันใหม่

ไปดูครอบครัวของนายเดชาและนางวันนาวงสนิทครับ
พ่อแม่ของจ่าตรีโสพลวงสนิทหรือว่าจ่าเจมส์
ตำแหน่งท่านเนี่ยเป็นช่างกลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหาย
โอ้โหคุณผู้ชมใจคนรอครับ
รอลูกชายด้วยความหวังที่ท่าเรือประจวบทุกวัน
ช่วงบ่ายวันนี้จุดทูปสามสิบหกดอกครับบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เปิดทางให้พบลูกชายโดยเร็ว
พ่อและแม่ของจ่าเจมส์นะครับบอกว่าครอบครัวยังมั่นใจ
ว่าจะเจอลูกชายอย่างปลอดภัย ยอมรับว่าตอนนี้ก็เริ่มกังวลนะครับ
เพราะว่าผู้สูญหายเหลือน้อยลงน้อยลง

คุณพ่อคุณแม่บอกว่ากลัวกองทัพจะยกเลิกภารกิจการค้นหา
จึงอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ให้ช่วยค้นหาต่อไปนะครับ
เพราะว่าผู้สูญหายยังเหลืออยู่ก็ยังมีความสำคัญกับครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุลูกชายวางแผนชีวิตไว้หมดแล้วแต่มาเกิดเหตุนี้เสียก่อน
หากลูกชายรอดปลอดภัยนะครับพ่อจะตั้งใจนะฮะให้ลูกบวชนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายที่เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจครับ
เขาก็มีความสำคัญต่อจิตใจของครอบครัว
อยากจะทำหลายอย่างช่วยเหลือครอบครัวทุกอย่าง

เห็นว่าถ้าน้องรอดปลอดภัยนี่คือจะให้น้องบวช